วันนี้เป็นวันแรกนะคะของการเกณฑ์ทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีเวลายี่สิบวันด้วยกันก็คือวันที่หนึ่งเมษายน
จนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนหลายพื้นที่คึกคักมาก
มีทั้งอยากเป็นมีทั้งไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นก็มีหลายประเภท
คือไม่อยากไม่อยากเป็นแล้วก็บางคนเนี่ยแค่ไปผ่อนผัน
เดี๋ยวปีหน้าอาจจะมาใหม่อะไรต่างนี่นะคะ
เอาพาคุณผู้ชมไปดูสีสันกันหน่อยนะคะ
จังหวัดพิศนุโลกกองทัพภาคที่สามนะคะ
ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่สาม
มี สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือด้วยกันก็มีการเกณฑ์ทหารแต่ที่นี่นะคะ
วันก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ด
มีการคัดกรองตามมาตรการโควิด สิบเก้า เคร่งครัดค่ะ
วันนี้กองทัพภาคที่สามคัดเลือกหกตำบลด้วยกัน
มียอดชายไทยที่อายุถึงเกณฑ์คัดเลือก สองร้อยแปดสิบสี่ คนรับจริง หกสิบเจ็ด คน
และมีผู้สมัครใจรับใช้ชาติสองคน
พาคุณผู้ชมไปดูสีสันหน่อยเขาบอกว่าโอ้โหเดินเข้ามาเตะตาดังป้าบเลย

สวยจริงอะ ดิฉันอายค่ะ ดิฉันพูดจริงนะคะ เอ้า ดูสิสวยมาก อืม เออ
ทุกคนเขาบอกว่าเนี่ยสวยมากเลยนะน้องคนนี้นะบอกชื่อจริงหน่อยนะคะ
ชื่อว่านายนาริสราโอนวังหรือน้องลูกเม่น
อายุยี่สิบสองปีมีดีกรีด้วยเป็นนางงามสาวประเภทสอง

ทีมข่าวของเราเห็นพุ่งไปหาเลยค่ะขอคุยด้วยหน่อยนะคะ
น้องลูกเม่นมาทำอะไรวันนี้บอกมาขอผ่อนผันคัดเลือกค่ะ
มาสามปีแล้ว ปีนี้ใส่ชุดนักศึกษามาเลยมาขอสละสิทธิ์
อยากให้ทางกองทัพให้สิทธิ์สาวประเภทสองได้เข้าไปรับราชการทหารบ้าง
เนื่องจากมีสิทธิ์ที่เท่าเทียมกัน
อีกทั้งในกองทัพก็เห็นมีทหารหญิง
ซึ่งหากเป็นไปได้อยากให้เปิดโอกาสกับสาวประเภทสอง
ถ้ากองทัพเปิดรับตนเองจะขอสมัครเป็นทหารทันที
แต่ช่วงนี้ติดเรียนอยู่
คำว่าผ่อนผันไม่ได้เกี่ยวกับเพศสภาพของเธอณวันนี้นะคะ
เมียนบอกมันเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
ขอเรียนให้จบก่อนและค่อยมาเกณฑ์ทหารใหม่

เครื่องแบบสวยดีนะเอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นปริญญาตรีปีที่สี่ค่ะแล้วก็
กำลังจะออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูค่ะ

เพราะว่าร่างกายเราเป็นผู้หญิง
อยากให้แบบว่าทุกอาชีพเปิดรับสาวประเภทสอง
จริงแล้วสาวประเภทสองก็เป็นทหารได้
นอกจากเมื่อสักครู่น้องลูกเม่นใช่ไหม ค่ะ
ปีนี้ก็ยังมีสาวประเภทสองอีกคนเนี่ยคนนี้
ชื่อนายธนทัศน์เหม็นจ้อนอายุยี่สิบปี
ขอผ่อนผันการคัดเลือกทหารครั้งนี้
เขาบอกว่าโอ้โหหนุ่มหันมามองกันแบบคอแทบเคล็ดเลยนะ
น้องแบบมาแนวอวบๆหน่อยนะคะ
พลตรีอุกฤษนุชคำแหงรองแม่ทัพภาคที่สาม
ว่านโยบายของกองทัพทหารใหม่ถือว่าเป็นน้องใหม่ของอาชีพทหารต้องดูแลอย่างดี
ถ้ามีการลงโทษก็จะมีการลงโทษตามกฎระเบียบ
ไม่มีการไปถูกเนื้อต้องตัวนะคะ
เรื่องของการตรวจคัดเลือกทหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย
มีจำนวนคนที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่สิบห้า คน
ส่วนเรื่องของบรรยากาศการคัดเลือกเกณฑ์ทหารวันแรกที่อำเภอหนองขาอย่างจังหวัดอุทัยธานี
กองพันทหารเสนารักษ์ที่ ยี่สิบสาม กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม จังหวัดพิษณุโลก
เป็นคณะกรรมการตรวจเลือกเนี่ยนะคะ
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเขาบอกว่าก็มีชายไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไป
และคนที่ทำการผ่อนผันในอุทัยธานีเนี่ยมารายงานตัว เก้าสิบสาม นาย
และมีชายไทยใจกล้าขอสมัครใจรับใช้ชาติในช่วงเช้า
หนึ่งนายนะคะ หนึ่งนาย หนึ่งนายหนึ่งนายถ้วน
นายนาธีปลั่งการอายุยี่สิบเอ็ดปีน้องน้ำพึ่ง
และนายธนพรนุ่งโตอายุยี่สิบเอ็ดปีน้องนาเดีย ใช่ค่ะ
ชื่อก็บอกเป็นเพื่อนรักกันสองคนเดินทางมาเข้ารับการตรวจเลือกด้วย
สองคนนี้เนี่ยค่อนข้างสร้างความฮือฮานะคะ
คนที่เข้ามารับการตรวจด้วยกันเนี่ยใจละลายเลยค่ะ นี่นะคะ
คิ้วน้องสวยมากเลย อ๋อ ค่ะมาเต็มมาเต็ม
ส่วนเรื่องการตรวจเลือกทหารวันนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ไม่พบความผิดปกติหรือมีการทุจริตใดนะคะ
แต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปแต่ว่าเราจะรวบรวมสีสันมาให้คุณผู้ชมดูนะคะ
อืมก็มีทุกปีเลยนะ